กลับมาในช่วงนี้มาดูความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน
นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
ล่าสุดเนี่ยมีสองผู้เล่นนะครับถอนตัวนะครับนั่นก็คือพิธิวัฒน์สุจิธรรมกุลแล้วก็สุริยาสิงห์มุ้ยนะครับ ครับ
เนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บจากการรับใช้ต้นสังกัดนั่นคือเชียงรายยูเนเต็
เรื่องของผู้เล่นถอนตัวไปสโมสรแจ้งมาว่าสุริยากับพิธีวัฒน์เนี่ยฝืนเล่นมานานแล้ว
หลังจากนี้ก็ต้องหาผู้เล่นมาทดแทนทั้งคู่แล้วก็ต้องเช็คคนที่เหลือในแคมป์ด้วยนะครับ
หลังจากที่สุประวีมีประทังเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บด้วยแก๊กซ้ายจากพัทยา
ก็ยังคงมีนักเตะร่วมฝึกซ้อมกันเพียงสิบเจ็ดคนเท่าเดิมนะครับ
เน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมในด้านพละกำลังและความเร็วนะครับ
โดยจะเก็บตัวไปจนถึงวันที่หกธันวาคมก่อนที่จะเดินทางไปยังจังหวัดบุรีรำครับ
ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อยนะครับกับการขันรายการนี้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
จากนั้นครับในวันที่สิบสามธันวาคมเวลาเดิมครับยี่สิบนาฬิกา
แล้วก็โปรแกรมนะครับในนัดชิงอันดับสามก็ตามหน้าจอนะครับสิบห้าธันวาคมนะครับ
แล้วก็นัดชิงชนะเลิศวันเดียวกันเตะคู่ที่สองนะครับเวลาสี่โมงกับสองทุ่มนะครับ
ก็ติดตามกันได้ใครที่เดินทางไปจังหวัดบุรีรำนี้ก็สนุกแน่นอนมีหลายชนิดกีฬาให้ได้ลุ้นกัน
ช่วงนี้ก็เป็นฟุตบอลระดับเยาวชนที่เรานั้นก็เข้าไปถึงรอบสุดท้ายนะครับ
ก็มีลุ้นนะครับในการที่จะไปสร้างประวัติศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าต้องเตรียมทีมให้ดีกับการแข่งขันรายการนี้ ครับ